คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องสวมวิญญาณโคนันหน่อยนึง

กับคำให้การของคนที่ขับรถชนเนี่ย

แล้วร่างกระเด็นจักรยานขาดสองท่อน
เด็นไปอยู่ตรงรถที่รถนั่นแหละ
แต่น้ำแข็งบอกไม่ได้ว่าไปอยู่ส่วนไหนของรถกระบะคันที่ชนกันแน่
แต่หลังจากนั้นคนขับรถกระบะขับออกไปอีกประมาณสักห้าโล
แล้วเอาร่างคนตายทิ้งไว้ข้างทางแล้วก็ขับกระบะหนีไป
ทีนี้ที่บอกว่าเล่าเกริ่นให้ฟังคร่าวแบบนี้
ค่อยมาดูรายละเอียดแล้วมาดูซิว่ามันมันเป็นไปแบบนี้ได้ไหม
แต่สภาพจักรยานเละมากเลยนะเหลือชิ้นเล็กเลยนะ
ก็ขาดแบบขาดสองท่อนสภาพจักรยานยับขนาดนั้นนะคะ
และที่คุมผ้าเมื่อกี้คือนายสำเนาเป็นนักปั่นจักรยาน
โอ้โหดูสภาพจักรยานเห็นไหมล้อมันแบบไปหมดเลยอะ
ขาดกระจายจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคือชนจุดหนึ่ง
ห่างออกไปอีกห้าโลเอาศพไปทิ้งไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคนขับกระบะก็หนีไป
ทีนี้มีคนไปเจอกระบะคันที่ขับชนเนี่ย
จอดอยู่กลางทุ่งนาบ้านโพใหม่กฤษฎี
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ
อันนี้สภาพแล้วเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์นะดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม

ตรงฝากระโปรงหน้ามัน ยู่บู บี้แล้ว นี่กระจกแตก เออ โอ้โฮ ดูสิ
เหมือนกับคนน่าจะแบบพุ่งมาตรงนี้ถูกไหม

มันต้องไปตกอยู่ที่จุดไหนเหรอคุณผู้ชม
หรือว่าชนท้ายจักรยานร่างคนปั่นกระเด็นมากระจกหน้ารถ

ดอมดูต่อ ท้ายกระบะเออมีรอยเลือดด้วย

ก็นี่ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยฟัง
แต่ที่แน่ตอนนี้กระบะคันนี้เนี่ยเอาไปไว้โรงพักแล้ว

คนขับกระบะเองน่ะมามอบตัวแล้ว

ผมกำลังจะขับรถกลับบ้าน
พอขับมาถึงตอนที่เกิดอุบัติเหตุถนนมันมืด
แล้วผมไปเฉียวกับจักรยานไปชนแบบเต็มแรงเลยแหละ
ทำให้คนปั่นจักรยานกระเด็นขึ้นมาติดบนหน้ารถ
ผมตกใจผมก็เลยรีบขับกระบะออกมา
จนถึงจุดใกล้จะถึงบ้านแล้ว
ห่างจากตรงที่ชนประมาณห้ากิโล ครับ
หลังจากนั้นผมก็จอดรถ
ค่อยประคองร่าง ของลุงสำเนามาไว้ข้างทาง
แล้วขับรถกระบะหนีไปเพราะผมกลัว
ผมเอากระบะไปจอดในทุ่งนาแล้วผมโทรบอกผู้ใหญ่บ้าน
นี่ไงว่าผมไปชนคนแล้วผมจะขอมอบตัว

คนไปหยุดอยู่ตรงไหนของรถนะ

เขาบอกว่ากระเด็นมาติดบนหน้ารถเขาใช้
ถ้าชนแล้วไปโดนกระจกก็มีความเป็นไปได้

แต่ว่าติดคาอยู่อย่างนี้เลยเหรอติด

ว่าเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขามีการเอาคนเจ็บเนี่ย

พอพอมันกระเด็นมาอยู่หน้ารถใช่ไหม

เขาก็ค่อยประคองร่างคนตายไปไว้ข้างทาง

อันนี้คือ ห้ากิโลนะจากจุดที่ชนกับจุดที่ทิ้งร่าง
กิโลที่ต้องขับผ่านทางตรงนั้นเป็นเส้นชุมชน

ถ้าเกิดว่าร่างคนจะติดอยู่ตรงหน้ารถ

ดอมหันไปเห็นรถกระบะคันนี้แบบอ้าวมีร่างคนอยู่

ยกตัวอย่างสมมุติผมไปชนอะไรสักอย่าง

แล้วมันบังทัศนวิสัยในการขับขี่

เมื่อกี้ย้อนไปดู ที่น้ำแข็งบอกผ่านไปห้ากิโลเนี่ย ค่ะ

มันต้องมีคนเฮ้ย

ก็นั่นไงอีกอย่างหนึ่ง
มีดมีมีดมีภาพมีดด้วยนะ

มีดยาวแล้วเห็นคราบเลือดนิดนึงไหมคุณผู้ชม
เอ๊ะมีดนี้มันเกี่ยวอะไรนะมันตกอยู่ที่ถนน
เขาบอกว่ามีดอันนี้เป็นมีดของเขาเอง
คนขับรถกระบะนะ เอาไว้ตัดย่าให้วัว
จริงผมวางไว้หลังกระบะท้ายกระบะ
เป็นไปได้ไหมช่วงที่รถชน

ผมไม่ได้มีเจตนาชนนะผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเลย

จะเลี้ยวเข้าบ้านคล้ายๆพูดง่ายคือมัน
ก็ยังเหมือนกับช่วง เราตกใจแป๊บนึงแล้วก็ มันจิตมันยังไงมันก็ไม่ปกติ
พูดง่ายคือผมก็ ประมาณนั้นนะครับ ครับ ก็ก็จับ ประคองแบบประคอง อุ้ม อุ้มเขาลง ยังไงอุ้มยังไง ประคองเอาลงไปข้างทางแล้วมีดมีดเหรียญที่ตก มีดมันเป็นมีด เอาไว้ตัดหญ้าให้งัวครับ ก็คือแบบก็
ติก็จะอยู่ท้ายรถ แต่มันตกลงไปเองใช่ไหม ครับ อ๋อ มีด ถ้ามีดอยู่ท้ายกระบะ

แต่ถ้าบอกว่าร่างของพี่ผู้ชายเขา

แล้วก็พี่มาจอดรถห้ากิโลแล้วก็เอาลงไป

ใช่ไง ไอ้เลือดในหลังกระบะนี่มันมาไงอะพี่
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมจำภาพตอนหน้ารถได้ใช่ไหม
ไอ้หน้ารถที่กระจกแตกที่กระโปรงรถเนี่ย
ช่วยดูหน่อยว่าคราบเลือดอยู่ตรงไหนมีไหมมีคราบเลือดไหม
คือมันมองไม่เห็นไงแต่ว่าเอ๊ะมาเห็นคราบเลือดตรงกระบะท้าย
ครับ เลยแปลกใจนิดนึงเพราะว่าคำให้การเขาบอกว่าตอนแรกอะ
ร่างไปติดหน้ารถถูกไหม แล้วก็เลยเอาร่างลง อืม
แล้วไว้ข้างทางแต่พอตำรวจไปดูรถกระบะเอ๊ะ
ฝากระโปรงกระจกข้างหน้ามันไม่มีเลือด
แต่มันมีเลือดตอนท้ายกระบะ เลยเลยแปลกใจอันนี้อยู่
อันนี้เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย ใช่ใช่
ส่วนศพของนายสำเนาเองเนี่ยจัดขึ้นที่บ้านพักที่กำแพงเพชรค่ะ
ทางแม่ยายของคนตายบอกว่าลูกเขยคนนี้เขาชอบขี่จักรยานมาก
ฉันเตือนลูกเขยแล้วระวังระวังเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย
แล้วเสียใจที่สุดคืออะไรคนชนไม่น่าเอาศพ
เอาศพลูกเขยฉันมาไว้ข้างทางเลยทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลล่ะ
ทำไมไม่บอกให้คนช่วยหรือแจ้งกู้ภัยล่ะ
ถ้าเกิดแจ้งหรือบอกเขาก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตมากกว่าไหม
ฉันสงสารมากเลยนะหลานสาวสี่ขวบน่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าพ่อตายคิดดูสิหลานถามทุกวันเลย
ว่าพ่อไปไหนพ่อไปไหนคิดว่าพ่อไปทำงานไปปั่นจักรยาน
แต่เอ๊ะทำไมพ่อยังไม่กลับมานี่เอาจริงแม่ยายบอกว่า
คิดไม่ออกว่าจะบอกหลานว่ายังไงดีนะคะ
เรื่องนี้มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะ
อาจจะต้อง รอ รอแพทย์นิติเวชพิสูจน์ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวต้อง รอ ค่ะ
เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรด้วยนะฮะ ครับ